เมื่อช่วงสองทุ่มเมื่อวาน
มีคนผูกคอตายอยู่ในบ้านนะคะ

ระบายความในใจเยอะมาก
แล้วก็เคยโทรไปบ่น

ระบายความในใจเป็นชั่วโมง ครับ

อาจจะน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าผิดหวังจากความรัก

บ้านอยู่ในอำเภอเมืองสมุทรสงคราม

แขนสั้นสีเทากางเกงขาสั้นสีเลือดหมู
ผูกคอกับบานพับหน้าต่าง
เสียชีวิตอยู่บนเตียงนะคะตอนที่ไปเจอเนี่ย
ว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
ในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรก็นำศพไปชนะสูตร
แผนกนิติเวชโรงพยาบาลราชบุรี นางสาวนิดอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นแฟนเก่าของผู้ตายค่ะคือผู้ตายเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ด
แต่เธอเป็นเหมือนเป็นธอมอะนะคะครับแฟนเก่าก็เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ด
เขาเล่าให้ฟังว่าเลิกกันไปเป็นปีแล้วแต่ก็ติดต่อกันตลอด
กันเป็นพี่เป็นน้องไปแล้วตอนนี้ยายของผู้ตายบอกว่าปกติหลานก็นอน
เสาร์อาทิตย์เนี่ยนอนทั้งวันเลยพักผ่อน ถ้ามาหาก็จะเออมีการลงมาหากัน
เคาะประตูเรียกบ้างอะไรบ้างแต่เนี่ยไม่เจอเงียบไป
ก็เลยให้คนปีนไปดูหน่อยซิว่าทำไมเงียบไปเห็นว่าหน้าต่างเปิดอยู่

เพราะหน้าต่างเพราะหน้าต่างมันเข้าได้ มันมีลวดเบาๆเอง
ทีนี้ก็ต้องไปย้อนดูนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เครียดเรื่องอะไร
มีปัญหาอะไรในชีวิตก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ผู้ตายได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กระบายความในใจต่อเนื่องเป็นระยะระยะเลยค่ะ
คุณผู้ชม ยี่สิบมีนาคมโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า
เหมือนกับกูจะบ้าจะเป็นปีศาจแล้วนะนี่ค่ะ
กลับไปอีกสิบหกมีนาคมโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คว่า
ในเมื่อดีแล้วแล้วมันไร้ค่าก็จะเลวให้ถึงที่สุดนะจ๊ะ
ไปดูอีกหน่อยสิบสองมีนาคมช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
อย่าล่วงล้ำพื้นที่กันเกินไปเพราะมันจะทำให้อีกคนอึดอัดจำไว้
เข้าใจว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่บางอย่างเวลาจะพิสูจน์ตัวเรา
มีนาคมวันเดียวกันห่างแค่ประมาณสักสิบนาทีค่ะ
ก็มีอีกโพสต์หนึ่ง เลือกเราดิเพราะเราขาดคุณไม่ได้
ข้อความแบบนี้ก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องราวของความรักหรือเปล่า
ซึ่งผู้เสียชีวิตที่ผูกคอตายเป็นผู้หญิงอายุ
เป็นนักวิชาการสาธารณสุขของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ
ปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนในพื้นที่
เพื่อนร่วมงานบอกว่าเป็นคนนิสัยดีเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานทุกคนค่ะ
ทีนี้ค่ะทางหัวหน้าศูนย์ซึ่งก็เป็นเจ้านายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
ผู้เสียชีวิตก็โทรศัพท์ไปปรับทุกข์ค่ะคุยกันเป็นชั่วโมงค่ะ
ลักษณะก็คือเหมือนกับน้อยเนื้อต่ำใจในโชควาสนา
คิดว่าคนอื่นไม่รัก มองตัวเองไร้ค่า
หัวหน้างานก็ปลอบใจให้กำลังใจ
ซึ่งผู้เสียชีวิตเองก็เพิ่งบรรจุเป็นพนักงานของกระทรวงสาธารณสุขได้แค่สองเดือนนะคะ
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องของความรักแหละ
ไม่รู้ว่าถูกแบบทอดทิ้งหรือเปล่าก็เลยรู้สึกตัวเองไร้ค่าแล้วตัดสินใจผูกคอตายเลย
ส่วนเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าปกติแล้ว
ก็เห็นผู้ตายออกไปทำงานทุกวันแต่เช้าเย็นกลับ
เสาร์อาทิตย์ก็อยู่บ้านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผู้ตายก็เดินไปซื้อน้ำแข็งที่ร้านเธอนะคะ
ก็ไม่ได้มีอาการเศร้าอะไรเลย เพิ่งมารู้เมื่อวานว่าในซอยมีคนผูกคอตาย
ยังไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นคนคนนี้พอรู้ข่าวก็ตกใจมากค่ะ ตื่น เมื่อวานโนฮาตายใช่ไหมแต่เมื่อวันซีมาซื้อของ เขาไม่ค่อยพูดหรอก เดินมาเขาก็มาซื้อของเนี่ยแล้วก็เข้าบ้าน วันหยุดไง เพราะว่าธรรมดาเขาทำงานโรงพยาบาล เขาเป็นคนไหมครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาญาติได้นำศพของผู้ตายไปทำพิธีรดน้ำศพที่วัดป้อมแก้วจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
บรรยากาศแน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้ามีญาติมีเพื่อนไปร่วมงานกันเยอะเลย
ญาติก็บอกว่าไม่สะดวกที่จะให้ทีมข่าวสัมภาษณ์เพราะว่าอยากจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว
เราก็เคารพทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ